ดูบรรยากาศการเกณฑ์ทหารกันบ้างนะครับ

ก่อนหน้านี้ไปบนไว้ก็ต้องแก้บนกันหน่อย
หนุ่มชาวสุพรรณบุรีโอ้โหหลายสิบคนรวมถึงพระสงฆ์ด้วย
ต้องเดินกลับบ้านระยะทาง ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตร

เพียงขอให้ลูกรอดเถอะลูกรอดเถอะ
และสุดท้ายก็ต้องเดินแก้บนกันจริงนะครับ

จะได้เพลินไงจะไม่ได้รู้สึกว่าเหนื่อยเนอะ
เมื่อวานช่วงเย็นบนถนนมาลัยแมนสุพรรณบุรีสวนแตง
ก็มีบรรดาวัยรุ่นแล้วก็ญาติญาติเดินตามไหลทางเป็นคิวแถว
รวมทั้งมีพระสงฆ์นับได้กว่า สี่สิบ คนกับรูป
มีอะไรมีขบวนอะไรหรือว่าจะไปร่วมงานที่ไหน

ไม่ฮะผู้สื่อข่าวของเราก็สงสัยแบบที่คุณสุภาษาสงสัยแหละ
ก็เลยลงไปถามถามว่าอ้าวทำไมมาเดินตรงนี้
ก็เลยรู้ว่าทั้งหมดเป็นชาวตำบลสวนแตงและตำบลสาลาขาว
กลับจากการเกณฑ์ทหารกองเกิน
ที่วัดชัยนาวาสในตัวอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนั่นแหละ
ทุกคนนะต้องไปจับใบดำใบแดงที่วัดชัยนาวาส
ก็เลยต้องไปบนบานไว้ก่อน
ไหว้รูปหล่อหลวงพ่อท้วมอดีตเจ้าอาวาสวัดชัยนาวาสนั่นแหละ
บอกว่าหากลูกจับได้ใบดำลูกจะเดินเท้ากลับบ้าน
ซึ่งทุกคนที่มาเดินตรงนี้นะได้ใบดำเหมือนกันหมด
ก็แน่นอนแล้วไม่มีคนได้ใบแดงมาเดินตรงนี้

ก็เลยนี่แหละครับเดินทางกลับบ้านเดินเท้ากันนะฮะ
ในตำบลสวนแตงและตำบลสาราขาวซึ่งอยู่ห่างออกไป ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตร
พระภัยบูลวิปุโลพระลูกวัดลาดกระจับตำบลสาราขาว

ก็ได้ใบดำตามที่บนไว้กับหลวงพ่อท้วมจึงต้องแก้บน
ไม่เหงาเดินกลับวัดปลอดภัยเดินกันหลายคน
ต่อจากนี้พ้นภาระการเกณฑ์ทหารแล้ว
ก็จะปฏิบัติธรรมอย่างเต็มที่ต่อไปนะครับ
ขณะที่บรรยากาศการจับใบดำใบแดงที่อำเภอเมืองบึงกาลเมื่อวานนี้
ก็ลุ้นกันด้วยความสนุกสนานแหละฮะ
พระสงฆ์รูปหนึ่งลุ้นจับใบดำใบแดงด้วยความสงบนิ่ง

ส่วนนุ่มเสื้อขาวถึงกับซุดเลยนะ
ซุดเลยร้องไห้เลย
หลังสิ้นเสียงประกาศว่าได้ใบแดง
ทหารนายอื่นต้องช่วยกันประคองไปที่โต๊ะ

ต้องประคองจับมือพิมพ์ลายนิ้วมือ

เข้าไปแล้วจะรู้ว่าได้อะไรมากกว่าที่คุณคิดการเป็นทหารเนี่ย
แล้วก็เพื่อนหลายคนที่ไปร่วมเกณฑ์ทหารเขาก็

ผมไปเยี่ยมญาติที่ไปเกณฑ์ทหาร

เราในฐานะญาติก็ภูมิใจนะ

ส่วนอีกคนหนึ่งเป็นลีลาของบรรดาหนุ่ม

ทั้งหนุ่มแจ็คเก็ตยีนกว่านี้

ถึงกับเขาบอกว่าแต๋วแตกกรี๊ดลั่น
เรียกเสียงหัวเราะให้บรรดาคนที่คอยลุ้นได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ
ขณะที่บรรดากองเชียร์ต่างก็เชียร์กันสนุกสนาน
ตะโกนให้ได้ใบดำใบแดงคละเคล้ากันไป
แต่ว่าผู้ปกครองของบางคนก็ลุ้นเหมือนกัน

ญาติก็ต้องช่วยการประถมพยาบาลกันให้วุ่นเลยล่ะครับ

นะครับก็เป็นบรรยากาศสีสันการเกณฑ์ทหารนะครับ

สำหรับการเกณฑ์ทหารในทุกพื้นที่นะคะ